เราไปอัปเดตข่าวกันค่ะนะคะก็อย่างที่ทราบกันช่วงหลังไม่ค่อยเห็นนักกล้วยหน้าจอทีวีเลยนะ
เพราะว่าแกไปลุยธุรกิจค่ะแล้วธุรกิจของแกเนี่ยส่งออกต่างประเทศด้วย
อย่างที่ทราบกันนะคะก่อนหน้านี้เราเคยนำเสนอไปแล้วภาพนี้ไงคุณผู้ชม
กล้วยเชิญยิ้มค่ะเฟสตัวจากการแสดงค่ะ
แล้วก็ช่วงนั้นโควิดพอดีค่ะเลยหันมาจับธุรกิจนะคะ
แจ๊คตอนแรกยังเขียมอายนะว่าอุ๊ยเป็นแบบน้องใหม่ไลฟ์สดขายของ
อะไรอย่างเงี้ไม่ค่อยเป็นไปไปมาส่งออกแล้วเหรอ จริงนะคะ

ล่าสุดค่ะเดินหน้าทำธุรกิจอีกหนึ่งอย่างนะคะ

นั่นก็คือปุ๋ยกรีนลิชนั่นเองนะคะ
เรียกว่าถูกอกถูกใจชาวเกษตรกรกันเลยทีเดียวค่ะ

ตอนนี้พี่นะคะเตรียมส่งออกต่างประเทศนะคะ

เกาหลีกัมพูชาแล้วก็สปลาวด้วยค่ะ

นากล้วยไม่รับงานแสดงเลยเพราะถึงจุดอิ่มตัวหรือเปล่า
กล้วยก็ยอมรับตรงนะคะว่าก็มีส่วนค่ะ

ผมว่ามันก็มีส่วนนะ เราเราก็เริ่มเหนื่อย
พอละครเนี่ยบางคนบอกโอ๊ยเป็นดาราสบายได้เงิน
ก็เยอะไม่สบายครับละครเนี่ย
เมื่อถ้ามีอาชีพมีบทเป็นคนทำนา
ต้องไปทำนานจริงเป็นตำรวจแล้ววิ่งจับผู้ร้ายจริง
มันไม่ได้ง่ายอย่างที่หลายคนคิด
ดีมากดีผลผลตอบรับดีมากเลยนะครับ
ผมก็ตั้งใจอยากจะหาอาชีพอะไรที่มันมั่นคงไว้กับครอบครัว
เพราะเราเป็นนักแสดงมาก็ประมาณหนึ่งแล้ว
เราก็ได้ประมาณนี้ได้ประมาณนี้แล้วเราอายุก็เยอะแล้ว

มันเป็นกำไรชีวิตเป็นประสบการณ์นะมันอาจจะสำเร็จบ้างไม่สำเร็จบ้างอันนั้นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง

แป๊บเดียวส่งออกแล้วนะคุณผู้ชมไม่ธรรมดาเลยนะคะ